คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าหน่อยนะครับ
ยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งรับปีใหม่ไทยเนี่ยพบโอมิครอนแบบโอ้โหเยอะมากแล้วนะฮะ
คือเรื่องนี้นะครับมีเสียงสะท้อนออกมาจากเพจเส้นได้
เส้นได้เนี่ยโพสต์ข้อความเอาไว้เมื่อวานนี้ลักษณะเหมือนงานเข้าอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มขึ้น
จำนวนมากมายและที่ร้องขอความช่วยเหลือมาทางเพจเส้นได้นะครับ
โดยเพจเส้นได้ได้โพสต์ข้อความไว้บอกว่าเป็นวันแรกในรอบสามเดือน
เพราะว่าสามเดือนก่อนนั้นนะคุณมันเงียบลงไปนิดหนึ่ง

แต่ปรากฏว่าเป็นวันแรกในรอบสามเดือนที่เส้นได้โคตรมึน

เบอร์โทรของเส้นได้แทบแตกเพราะคนขอเตียงมาเป็นร้อย
แต่คนติดแค่สามพันเป็นไปได้ยังไง
เส้นได้เขาเหมือนประชดไปเหมือนกันบอกว่า สามพัน ที่รัฐรายงานออกมา

แปลว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อน่าจะมีมากกว่านี้ไหม

แต่ตัวเลขที่รัฐรายงานออกมาแบบนี้ตลกหรือเปล่านะครับ
แต่ท้ายที่สุดทางเพจเส้นได้บอกระวังตัวกันให้ดีนะทุกคนนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพูดคุยกับทีมงานของกลุ่มเส้นได้
ซึ่งก็ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ของทางเพจ
ต้องรับสายจากผู้ติดเชื้อที่โทรเข้ามาขอความช่วยเหลือกัน

เมื่อวานมีสายเข้ามากว่า สี่ร้อย สายคุณ
สะท้อนเห็นว่าสถานการณ์การประบาดมันจะกลับมา
เหมือนระลอกเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว

รับสายมาออกตระเวนไปช่วยผู้ติดเชื้อ
ที่อยู่ที่บ้านพาไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ป้องกันการตายคาบ้านจำได้ไหม
ตายคาบ้านตายคาถนนเนี่ยนะฮะ
การระบาดแบบนี้มันจะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับ
เส้นได้สะท้อนมาบอกว่าหากรัฐบาลเนี่ย
ยังไม่ปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา
เชื่อว่าจะทำให้สถานการณ์แย่ลง

จนถึงเสียชีวิตคาบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ
โดยทางเพจตั้งใจว่าจะเปิดคู่สายเพิ่มขึ้นอีก
เพื่อรองรับการให้บริการกับประชาชน
ฟังเสียงเพราะว่าเพจเส้นได้เพิ่งให้สัมภาษณ์เราเมื่อเช้านี้นะฮะ
มีอยู่ที่นึงเราเพิ่งส่งเคสไปสามเคสเตียงเต็ม
ซึ่งเราประเมินไม่ได้เลยว่า
โอ้โห เราเพิ่งส่งไปแค่สามเคสสำหรับ hospitel นี้

แล้วถ้าวันนี้ล่ะ มันไม่ใช่วันหนึ่งแค่สามเคสนะคะ
วันหนึ่งเนี่ยที่เราส่งเคสเนี่ยเป็นร้อยเคสนะคะ
และการรักษาเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่า
เตียงเนี่ยไม่พอเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
Home Isolation จะกลับมาอีกไหม
และถ้าทำ home isolation เนี่ยยาจะได้ทั่วถึงไหม

ก็คือคุณภูวกรศรีเนียนก็บอกโอ้โหคาดการณ์ไว้แล้วเชียว
ว่าหลังปีใหม่จะมียอดของผู้ติดเชื้อมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ถ้าถือว่าเป็นการประบาดรอบไหนแล้ว
ก็อาจจะเป็นรอบที่ห้าระลอกที่ห้าแล้วนะครับ

แต่ว่าห่วงเรื่องของเตียงเรื่องของโรงพยาบาล
หรือแม้แต่ฮอสพิเทลที่ตอนนี้หลายที่

อย่างไรก็ตามในส่วนของอุปกรณ์การรักษาเบื้องต้นนั้น
ตอนนี้ก็มีคนโทรเข้ามาที่ทางเพจเส้นได้
เพื่อจะร่วมบริจาคเป็นจำนวนมากแล้วเหมือนกัน
ซึ่งเพจเส้นได้ก็พร้อมทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ

ก็สะท้อนเหมือนกันบอกว่านี้ผู้ติดเชื้อ

โรงพยาบาลและฮอสพิเทลกำลังรับมือ
อาจจะต้องรอคิวกันหน่อยอย่าเพิ่งโมโหนะคะ

แสดงว่าสะท้อนจริงว่ามีคนเริ่มติดเชื้อมากขึ้นอีกแล้ว

ซึ่งเป็นเพจที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

ได้โพสต์ชี้แจงกรณีที่ทางเพจเส้นได้โพสต์
ตั้งข้อกังขาถึงจำนวนผู้ติดเชื้อ
ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขรายงานประจำวันว่า
พันมันใช่หรือเปล่าตลกหรือเปล่านะฮะ
โดยระบุว่าตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขรายงานนั้น
มาจากการที่เครือข่ายรายงานเข้ามาในเวลาที่กำหนด
เช่นตัวเลขของวันที่ห้ามกราคม
อาจจะเป็นตัวเลขของวันที่สี่มกราคมตอนห้าทุ่มครึ่งเป็นต้น
แล้วหลังจากห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นมานะฮะก็นับเป็นยอดใหม่

อาจจะมีคนขอความช่วยเหลือจากเพจเส้นได้เยอะอะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนตัวเลขต้องบอกว่าไม่มีทางเท่ากับที่รายงานไป
เขาบอกให้คูณห้าคูณสิบไปเลยนะ
เพราะเรามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่ไม่แสดงอาการด้วย
เพราะฉีดวัคซีนไปแล้วเมื่อไม่มีอาการ
ไม่มีการตรวจไม่มีการรายงานเข้ามาในระบบ
ณจุดนี้อย่าเพิ่งไปบอกว่าสาธารณสุขปั้นตัวเลขไม่ตรงความเป็นจริง
ก็ให้ความเป็นธรรมกับคนทำงานในฝั่งสาธารณสุขด้วย
เพราะไม่มีคนมากพอที่จะไปตรวจเชิงรุกสำหรับคน เจ็ดสิบ ล้านคน
ดังนั้นขอให้ช่วยกันระมัดระวังตัวเองดีกว่า
อันนี้เพจต่างเขาก็เริ่มสะท้อนออกมามากมายแล้วนะฮะ